ดูเมื่อกี้เมื่อกี้เห็นของกินพี่โดม

กับคุณผู้ชมไว้ตอนต้นรายการว่าลูกเด็ก

บันเทิงไทยรัฐน้องดีแลนด์กับน้องเด

คุณผู้ชมกับลีลาการหม่ำของสองจิ๋วนี้กันหน่อย
คือต้องบอกว่าความที่สองพี่น้องบ้านนี้นะคะคุณผู้ชมดูเหมือนจะชื่นชอบเรื่องการทำอาหารโดยเฉพาะขนม
คุณพ่อคุณแม่เขาสนับสนุนเต็มที่นะ
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเขามีทำฝีไม้ลายมือคุกกิ้งกันให้เห็นกันตลอด
มีครบทุกรสชาติเลยเอาว่าไปครับ
มีทั้งขนมนมเนยของกินอะไรอย่างนี้มาหมดเลย
แล้วก็เป็นความเฮฮาแบบเลอะคือสองพี่น้องเขาเด็กนะคุณผู้ชม
พ่อแม่เขาก็สนับสนุนเต็มที่ก็เล่นไปละเลงไปน่ารัก
เรียกว่าละเลงวัตถุดิบกันอย่างสนุกสนาน
คุณแม่เขาอาจจะใช้คอนเซ็ปต์นี้

พอรับบทเป็นเชฟแล้วอะเป็นนักชิมซะหน่อยเป็นไง
เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูเพราะว่าอ้าวโหลูกเอ้ย
นี่แหละ ดูถ้าจะเป็นการเลิฟบทบาทนี้สุดๆ คุณผู้ชม

คุณผู้ ชม นี่คือเดมี่ช็อกโกแลตชิพ
เคลือบไปเลยค่ะเดมี่เคลือบช็อกโกแลตเลยลูก
ล่าสุดภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยคือหม่ำจนเลอะ
จนตอนนี้น้องพี่ดีแล้วก็น้องเดย์เนี่ยช็อกโกแลตก็คือเคลือบตัวไปเลยนะคะ

เขาโชว์ตาแป๋วเนี่ยเขาสู้กล้องมากนะ

ติดตามดูทุกรูปทุกกดไลค์ไม่ไม่หยุด ในไอจีพี่ลีเดียครับ อร่อยครับ
ค่ะก็คือน่า รักเป็น ขวัญใจคือต้องใส่หรือเปล่า
เวลาเราเหนื่อยเครียดมานะ
นี่คือบ่อพลังงานของเรา

เป็นแบบภาพน้องนี่ก็คือทำดูเขาทำมีอิริยาบท

กลายเป็นภาพที่เราแบบอู๋ใจฟูเห็นแล้วแบบบันเทิง

โตขึ้นมาแบบว่าเป็น เอฟ ซี นะจ๊ะเดมี่ดีแลน
เหมือนนี่คอนเซ็ปต์พี่แจ๊คก็คือตามสัมภาษณ์ตั้งแต่แม่ยันลูก